ศกของคอสชออกมายืนยันนะครับว่าจะมีการเดินหน้าปราบปรามผู้มีอิทธิพลตามนโยบายของรัฐบาล
ขณะที่กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
กองทัพภาคที่หนึ่งมีการเตรียมประชุมกับฝ่ายข่าวกรองวันพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อเป็นการเดินหน้าปราบรามผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ
พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคสชเปิดเผยว่าช่วงนี้
โดยงานความมั่นคงเริ่มเข้มงวดดำเนินการต่อกลุ่มผู้มีอิทธิพลตามนโยบายของรัฐบาล
โดยที่ผ่านมาพบมีการร้องเรียนเข้าไปจำนวนมากครับว่ามีบุคคลพยายามเอารัฐเอาเปรียบบุคคลอื่น

และจากข้อมูลที่ได้รับในบางกรณีก็พบว่าเป็นข้อมูลจริงนะครับ
แต่บางกรณีนั้นก็พบว่าเป็นเรื่องแอบอ้าง
ชื่อบุคคลอื่นมาแอบแฝงอำพราง
เพื่อหาประโยชน์ให้ตัวเองและพวกพ้อง
แต่ก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถพิสูจน์ทราบ
และเข้าถึงข้อมูลจริงได้ตามหลักฐาน
รวมทั้งจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้โดยอาศัยกฎหมายเป็นหลัก
สำหรับรายละเอียดทั้งหมดคงเป็นเรื่องของ

ที่จะบริหารจัดการเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลครับ

มีรายงานว่ากองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่หนึ่ง
ได้มีหนังสือไปถึงผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
เชิญหัวหน้าฝ่ายการข่าวร่วมประชุมเกี่ยวข้อง
กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่รับผิดชอบ
วันที่ แปด มีนาคมนี้เพื่อปราบปรามผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศต่อไปครับ